เขาตามล่าตามจับตามจับตามล่าจราเข้ปริศนาในบ่อน้ำสีฟ้าฮะ
บ่อน้ำสีฟ้าในปราจีนบุรีบ่อน้ำแห่งนี้ไม่ใช่บ่อเลี้ยงเข้
แต่มีเข้ยี่สิบกว่าตัว โอ้ โหแล้วไล่จับคือเข้ตัวไม่ใหญ่ โอ้โ ห
แต่เข้ยังไงก็คือเข้ หากเราลงไปแล้วมาเจอกับมัน เยอะโอ้โห
มันหิวโซมันมาเจอเรารับรองขาเราเนี่ยเป็นอาหารเข้แน่นอนเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้อยู่ในพื้นที่ของหมู่หกตำบลกบินอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีเฮ้ยบ่อน้ำนี้สีเขียวปิ๊งเลยนะ
สีเขียวมรกฏเลยความกว้างประมาณสัก สามสิบคูณสามสิบ เมตร
แต่ลึกสิบเมตรเศษเฮ้ยมันลึกขนาดนี้
บ่อนี้เดิมทีเขาขุดไว้เป็นบ่อสำหรับ ให้มีน้ำ
เลี้ยงวัวเลี้ยงเลี้ยงควายในพื้นที่เห็นมองอย่างนี้
สีเขียวชัดเจนมากฮะแต่อยู่ดีชาวบ้านมาเจอ
เฮ้ยมันตัวเงินตัวทองหรือตัวเฮียบอะ
ไม่ใช่มันคือจราเข้ของแท้

มานอนอาบแดดอยู่ริมบ่ออย่างนี้
แล้วบางตัวบางตัวชูคอชูหัวออกมา
เฮ้ยเหมือนเพิดเพลินเพลิดเพลินบันเทิงใจกับบ่อแห่งนี้

ใช่ไหมใช่มากฮะ ชัดเจนมาก นี่ไง
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่อบตในพื้นที่ครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลกบินบอกให้ตกใจ
ที่ได้รับแจ้งนี้ก็เลยต้องรีบมาช่วยกันจับฮะ

เอาเหยื่อล่อไปแล้วจับไอ้เจ้าเข้นี้ขึ้นมาแล้วนี่เหรอใช่ใช่
คือพอมันกินเหยื่อเนี่ยมันก็จะม้วนตัวตามสัญชาตญาณของมัน

ก็ต้องเกี่ยวปากมาแต่แบบนี้จะทำให้มันบาดเจ็บน้อยที่สุดแล้ว

ลูกเข้ขนาดไหนขนาดประมาณหนึ่งเมตร
โอ้โห ลูกเข้ยังหนึ่งเมตรเลย
ตัวไม่ใหญ่เลยนะฮะความยาวของมันเนี่ยเหมือนเหมือนตัวเงินตัวทองตัวเล็กเลยอะ
แต่ศักยภาพของเขี้ยวของมันสามารถงับแขนเราหลุดแขนเราขาดได้
เมื่อวานนี้คือวันที่สองธันวาคมจับได้หกตัว
ก่อนหน้านั้นจับได้ก่อนแล้วประมาณสักสิบกว่าตัว รวม สองสาม วันที่ผ่านมาจับได้ ยี่สิบหก ตัว

ไม่ใช่พิจิตรนะนี่คือจังหวัดปราจีนบุรี

เดี๋ยวฟังเสียงจากเจ้าหน้าที่ที่เป็นทีมล่าเข้รอบนี้ฮะ คาดว่าจะเหลืออีกสักกี่ตัวฮะ ตอนนี้บอกไม่ถูกนะฮะ ก็ก็ก็ดูก่อนว่าสภาพตอนนี้มัน คือเยอะมาก
ยังไม่ทราบว่ามาจากไหนแต่แล้วธรรมชาติอย่างนี้ไม่มีแน่นอน

ที่จับไปเมื่อวานวันที่สองมกรา

แต่บอกเพื่อความสบายใจมีอีกห้าสิบตัว

จะมาเงกใส่หัวเลยมีอีกอย่างน้อยห้าสิบตัว
แล้วลูกมันเยอะขนาดนี้แล้วพ่อแม่มันตัวขนาดไหน
คือตามรายงานเนี่ยพ่อแม่อาจจะไม่มี
อาจจะเป็นตัวลูกและตัวลูกเยอะขนาดนี้มาจากไหนไม่มีใครรู้

เคเบิ้ลไทยเขาเรียกภาษาไทยคือสายหนวดกุ้ง
เอาสายหนวดกุ้งรัดปากมันรัดแขนรัดขามันเพื่อให้มันดิ้น
เดี๋ยวจะไปให้เจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องนี้กันต่อไปนะฮะ
แต่มาจากไหนยังไม่มีใครรู้นะครับ
คืออธิบายอีกทีบ่อแห่งนี้สามสิบคูณสามสิบเมตร
เดิมทีเป็นงบประมาณของกองทุน
เรารักควายไทยของหมู่บ้านในพื้นที่ของกะบินฮะ
เพื่อขุดบ่อให้มีน้ำเอาน้ำเอาไปเลี้ยงดูควายในพื้นที่
แต่ไม่คาดคิดว่าจะมีใครเอาเข้มาไว้ตรงนี้
แต่มีรายงานชาวบ้านแอบกระซิบ บอกว่าเข้เนี่ยคือไม่ได้มีใครหรอกครับ
คนที่ไปทำเนี่ยเป็นอดีตนักการเมืองท้องถิ่น
เขาเคยเลี้ยงเข้เขาเคยมีบ่อเข้อยู่ในโซนนี้อยู่แล้ว
เหมือนกับเขาเลี้ยงไม่ไหวหรือยังไงเนี่ยตอบไม่ได้นะฮะ
ก็เลยเอาเข้ขนใส่รถมาทิ้งไว้ที่บ่อแห่งนี้ก็เลยกลายเป็นบ่อเข้
แต่พอไปบ่อเข้เนี่ยชาวบ้านเขาก็ตกใจเพราะว่าเขาต้องใช้น้ำตรงจุดนี้
ในการที่ประทังชีพด้วยเหมือนกันจับปงจับปลาบ่อนี้ก็มีปลาฮะ
คราวนี้ไม่มีใครกล้าลงไปจับปลาในบ่อพี่เข้อีกแล้วฮะ